ส่วนตายายในศาลเรียกว่าทำให้ตายายอยู่ไม่ได้ต้องแทบเพ่นหนีเลยทีเดียวค่ะ
โอ้

ถ้าจะเอาให้สะใจให้ชื่นใจมันต้องยกดกแบบนี้
น่าจะกระหายน้ำมากอยู่นะดกขนาดนี้นะ

อันนี้ลิงถือขวดน้ำแดงยกสดได้เหรอ?
ทำให้ดูแล้ว ทำให้ดูแล้ว

แคปชั่นก็ว่าไว้

ติ๊กต๊อกของคุณท่านนี้คุณจาจะสาสิถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะคะ
เธอเนี่ยโพสต์คลิปเหตุการณ์ที่เจ้าจ๋อตัวนี้มันขโมยกินน้ำแดง
ที่เขานำมาถวายให้กับตายายที่สารตายายแห่งนี้
แล้วกินอวดกินโชว์กินอ้างกินไม่เกรงใจใครทั้งสิ้น
ไม่มีความสนอกสนใจใครเลย

ต้องพาไปขึ้นขึ้นโรงพักไหมจับไปเลยไหม
ข้อหาลักขโมยของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มี
ข้อหานี้ไหม เอ้ายังไงล่ะงานนี้ต้องให้ชาวเน็ตมาช่วยกันตัดสินหน่อยค่ะ
ผมว่าซื้อขวดใหม่ให้มันเถอะเรื่องหมดแล้ว

นี่ชาวเน็ตเขาว่าไงบ้างเขามีวิธีหรือคำแนะนำไหมในการจัดการเจ้าจ๋อตัวนี้
ผมว่ามาเยอะเลยดูดิ หลายข้อความเออ
บางคนถามเฉยว่าอร่อยหรือเปล่า
บางคนบอกนี่แหละเจ้าที่ตัวจริง

หรือตายายมาในรูปแบบเจ้าจ๋ออย่างนี้หรอ?
ไม่แน่ผมว่าเอาจริงสร้างเพิ่มเลยแล้วกัน
สร้างสาราเพิ่ม เป็น
สารจ๋อสารเฮ่งเจีย

นาเอ้ามันก็เป็นเรื่องธรรมชาติแหละ

แล้วมันก็หิวมันก็หาอะไรกินแบบนี้

ดีซะอีกมันไม่ได้ไปแย่งมนุษย์เอง
ศัตรูของเจ้าที่เจ้าทางสารภูมิเยอะแมว

ตัวตัวหนึ่งอันนั้นไม่ได้แย่งน้ำแย่งที่เลย

ขโมยกับสารพระภูมิเนี่ยมันจะไปขโมยในร้านค้าด้วยไง